ผู้นำมหาอำนาจของชาติอุตสาหกรรม เจ็ด ชาติ
ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโดยบรรดาผู้นำ
ก็ได้แสงความกังวลถึงเศรษฐกิจโลกที่อยู่ในภาวะเสี่ยง
ขณะเดียวกันหลายฝ่ายก็จับตาท่าทีเกี่ยวกับความขัดแย้งในน่านน้ำ
ที่มีจีนเป็นคู่ขัดแย้งที่สำคัญโดยเฉพาะกับญี่ปุ่น
รวมทั้งยังเป็นข้อขัดแย้งที่จีนมีกับประเทศคู่เจรจา
อินโดนีเซียและก็เวียดนามที่ได้เดินทางไปร่วมประชุมครั้งนี้ด้วย
เหวียนสวนฟุกนายกรัฐมนตรีเวียดนามเดินทางถึงญี่ปุ่นแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับนายโจโควิโดโดประธานาธิบดีอินโดนีเซีย
โดยประเทศที่เดินทางไปยังญี่ปุ่นในฐานะประเทศคู่เจรจา
จากอินโดนีเซียและเวียดนามแล้ว
ก็ยังมีชาร์ตศรีลังกา บังคลาเทศ ปาปัวนิวกินี และก็ลาว
ในการประชุมวันนี้นางแองเกล่าแมเคลผู้นำเยอรมนีก็ได้ย้ำนะครับว่า
เศรษฐกิจโลกแม้จะมีการเติบโตแต่ก็ยังคงมีความเสี่ยง
เช่นเดียวกับนายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น
ที่ระบุถึงภาวะเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกเช่นกันครับ
ส่วนนายบารักษ์โอบามาประธานธิบดีสหรัฐ
ได้แสดงความกังวลต่อกรณีนิวเคลียร์เกาหลีเหนือ
พร้อมระบุว่า จำเป็นที่จะต้องหา โอกาสพูดคุยกับจี น So far, we've discussed issues.
และประเทศอื่นที่อยู่ในภูมิภาค
เพื่อลดความเสี่ยงการพัฒนานิวเคลียร์
รวมถึงการขายอาวุธให้กับเกาหลีเหนือด้วย

ก็คือปัญหาความขัดแย้งในน่านน้ำนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในทะเลตะวันออกหรือว่าทะเลจีนใต้
ซึ่งมีจีนเป็นคู่ขัดแย้งสำคัญ
ซึ่งล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศของจีน
ระบุว่าจีนหวังให้การประชุมครั้งนี้
ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศอื่น

โดยสำนักข่าวสินหัวก่อนหน้านี้ที่ย้ำ
พร้อมทั้งกล่าวหาญี่ปุ่นว่ามีเป้าหมายแอบแฝง
เกี่ยวกับความขัดแย้งในน่านน้ำ
ขณะที่ในวันนี้ก็ได้มีการประท้วงของชาวญี่ปุ่น
เจ็ด โดยผู้ประท้วงมองว่าการประชุมนี้
เป็นจุดเริ่มต้นของการกดขี่คนจนทั่วโลกครับ